ใครเชื่อเขาก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่เป็นไรดูไว้กันละกัน
แล้วก็ลองดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คือมันเป็นเรื่องของคนเล่นของค่ะ
สามีคนนึงก็บอกว่าภรรยาเขาแปลกไป
เหมือนไม่มีกิ๊กเป็นชาวบุรีรำ

เอาไว้แก้คุณสัยมนต์ดำไปแปะหน้าผากภรรยา

กรีดร้องแบบว่าไม่หยุดเลย
จนถึงขั้นต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยจนถึงขั้นต้องพาตัวไปวัด
ให้พระประพรมนมลทำพิธีเอาพระเครื่องคล้องไล่ผีอะไรต่างนานา

เอาเว้ยเก่งกว่าหลวงพ่อปีให้มันรู้ไป คืออะไร ตั้งส

นิวตั้งสติเอาสติอย่าความขึ้นมา

ได้ยินเขาป่ะอืม
คือกู้ภัยก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ให้จับงูช่วยแมวดับเพลิง
หรือว่าช่วยเหลือคนบาดเจ็บทำได้นะ

แบบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะช่วยท่าไหนดี
ทำได้แค่บอกตั้งสติตั้งสติก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
กู้ภัยได้รับแจ้งมาบอกว่ามีคนร้องไห้ไม่หยุดเหมือนผีเข้า
ก็เลยต้องไปรับตัวจากห้องพักย่านถนนหนองตำลึงที่ชนบุรีนี่แหละ
พามาที่ศาลเจ้าสมาคมสว่างอุทยานธรรมสถาน
ฝ่ายสามีของผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
สัปดาห์ก่อนเขาสงสัยว่าแฟนเขาจะแอบไปมีกิ๊ก
เป็นผู้ชายชาวบุรีรำก็เตือนแล้วนะบอกอย่าไปยุ่ง
แล้วก็ย้ายห้องเช่าหนีเลยย้ายห้องเช่ามาอยู่ใกล้กับที่ทำงานของแฟน
จะได้แหมสังเกตง่ายหน่อยสังเกตการณ์ได้ง่าย
ปรากฏว่าหลังเนี่ยแฟนทำตัวผิดไปเหมือนถูกคุณสัย
เหมือนถูกของเข้า พอลองเอาเบี้ยแก้สวมหัวเท่านั้นแหละค่ะเออ
แฟนร้องโวยวายไม่หยุดเลยถึงขั้นต้องแจ้งกู้ภัยมาช่วยเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้ระหว่างทางที่จะเดินทางไปสารเจ้า
แฟนสาวก็สารภาพกับเขาบอกว่าไปดื่มน้ำที่ผู้ชายชาวบุรีรำคนนั้นน่ะ

กู้ภัยก็เล่าให้ฟังนะคะว่าจังหวะที่พาตัวมาสารเจ้านะ
เปิดบทสวดมนต์ให้ฟังตลอดทางเลย
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะมาถึงก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกว่าจะถึงก็ดึกแล้วอะตีหนึ่งกว่า
ไม่มีใครมานั่งทำพิธีให้ผู้หญิงคนนี้ก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ
นางน้อยจันสุริยาคนเก่าคนแก่ที่ดูแลสารเจ้าสว่างอุทยานธรรมสถานเนี่ย
ก็เอาพระเครื่องของหลวงพ่อปี่ที่ด้านหลังเป็นครุฑของวัดโคกท่าเจริญ
แปะไปที่หน้าผากอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ไอ้แดงที่คล้องคออยู่นั่นคือเบี้ยแก้ที่สามีเอามาคล้องไว้
ส่วนคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่แปะหน้าผากเนี่ย พระเครื่อง เอาพระเครื่องหลวงพ่อหลวงพ่อปี่
ใช่ค่ะยิ่งแปะยิ่งกรี๊ดยิ่งร้องยิ่งหนักกว่าเดิมอะค่ะ
แล้วอยู่ก็นิ่งไปจนกระทั่งตีสามกว่า
นิมนต์พระสงฆ์จากวัดโคกท่าเจริญมาสวดปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดี
สวดอยู่ชั่วโมงหนึ่งได้เขาบอกว่าอยู่อาการก็ดีขึ้น
สามารถลุกขึ้นมานั่งกราบพระได้เป็นปกติเนี่ยแบบนี้
ค่ะ ถามว่าเชื่อไหม เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะไม่ลบหลู่ของนี้เรามองไม่เห็นใช่ไหม แต่ว่าที่เขามาเนี่ยคือว่าคนเราอะถ้าเขาไม่โดนอะเขาไม่ลืมตาแต่เขาร้องแล้วยิ่งเราเอาสวดมนต์ให้เขาเนี่ยเขายิ่งกระตุ้นเขาใหญ่เลยกระตุ้นให้เขาหุดหุดหัดหัดหุดหัดหัดอะสวดมนต์อะ ประมาณตีตีสามไปตามมาหาไอ้พระลงมาพระลง
สามารถนั่งเองได้ถามตอบรู้เรื่อง
ถึงให้นั่งพักแล้วก็ให้สามีเนี่ย

คืออันนี้ไม่มีบทสรุปให้นะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
เขาโดนของโดนคุณสัยหรืออะไรจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลองไปตรวจสุขภาพดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดว่าดื่มน้ำอะไรที่จากคนที่ไม่ได้รู้จักเข้าไปก็ไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบอะไรกับร่างกายด้วยหรือเปล่า

ก็ไม่เชื่อก็ไม่อยากลบหลู่เหมือนกัน